เราจะมาอัปเดตนะคะข่าวการเสียชีวิตของพี่โอวรุธกันนะคะ
ล่าสุดตอนนี้ทราบว่าญาติกำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อติดต่อรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะคะ
แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นเวลาใด
ส่วนเพื่อนดาราอย่างพี่นีโนเมธานีเองนะคะก็กำลังเตรียมจัดแจงงานศพ
และผู้จัดการส่วนตัวก็ฝากบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าพี่โน่เองไม่ได้รับโทรศัพท์ใครเลย
เพราะว่ามีคนติดต่อเข้ามาหาพี่โน่เยอะมากจริงนะคะ
แต่ว่าพี่โน่เนี่ยไม่สะดวกจริงคือกำลังยุ่งกับการช่วยครอบครัวพี่โอเตรียมงานศพนะคะ
โดยกำหนดการคร่าวจะมีพิธีรดน้ำศพที่สาราวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็ต้องติดตามกันต่อนะคะว่าจะมีใครมาร่วมพิธีบ้าง
และบรรยากาศจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีทุกๆช่วงเลยนะคะ
ต้องบอกว่าถือว่าเป็นข่าวที่ช็อกวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้นะคะ